เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยจับงู
ซึ่งอยู่ในสวนยางพาราของพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่ที่ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยจับเนี่ย
อกจากจะตัวเขาใหญ่น่ากลัวแล้ว

เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะดึงเขาออกมานะคะ
ใช้เวลาสักพักหนึ่งก็คือประมาณยี่สิบนาทีช่วยเหลือได้นะคะ
มาดูภาพกันหน่อยค่ะเป็นภาพที่อาสาสมัครกู้ภัย
ใต้เต็กตึงอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช

เขาไปซุกอยู่ในโพรงหินข้างสวนยางในหมู่บ้านเขาแก้ว
เห็นหางโผล่มานิดเดียวจากซอกหิน
ก็ช่วยกันดึงออกมาสี่คน

ดึงอยู่อย่างนั้น ยี่สิบ นาทีไม่สำเร็จ
เจ้าของสวนยางก็เลยให้อาสาสมัครกู้ภัย

ขอขมาเพราะความเชื่อเขานะคะ

ขออภัยแล้วก็ให้ออกมามอบตัวโดยดี
นี่คือเขาพูดกับงูนะเพราะชาวบ้านกลัว
จากนั้นอาสาช่วยกันดึงออกมาอีกครั้งหลุดออกมาจากโพรงได้สำเร็จค่ะ

กู้ภัยก็เลยต้องเอาไปปล่อยนะคะห่างไกลบ้านเรือนประชาชนหน่อยค่ะ
เจ้าของสวนยางบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นงูไม่มีพิษแต่ตัวใหญ่มากค่ะ
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยเวลาที่ตัวเองออกมากรีดยางก็เลยแจ้งกู้ภัยมาจับไปปล่อยนะคะ
ส่วนเรื่องงูเจ้าที่เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลบางทีงูอาจจะหมดแรงยอมปล่อยตัวเองมาเอง
ก็เป็นได้ไม่เกี่ยวข้องกับการจุดทูบเก้าดอกนะคะ
อีกหนึ่งจุดทีนี้เป็นงูมีพิษแล้วค่ะที่สวนปามในอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
อาสาสมัครศูนย์กู้ภัยอ่าวลึกวิลล่าเข้าจับงูจงอางและงูบองหลา
ขนาด สี่ เมตร ไม่ต่างจากงูเหลือมเมื่อกี้เลยนะนี่เขาสี่เมตรนะคะงูจงอาง
เลื้อยเข้ามาซุกอยู่ใต้กองทางปาล์มข้างที่พักคนงานตัดปาล์ม
ใช้เวลาไม่นานสามารถใช้อุปกรณ์คล้องจับงูออกมาได้และนำตัวไปปล่อยป่าธรรมชาติซึ่งห่างไกลออกไปอีกค่ะ
ตอนแรกชาวบ้านที่เห็นเนี่ยตกใจมากก็เลยเอาปืนลูกกรดมายิงงูแต่ยิงไม่เข้า
เป็นรอยถลอกที่หัวงูเท่านั้น แต่ก็สุดท้ายก็ยังกลัวอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าเขามีพิษและตัวใหญ่มากเนี่ยค่ะ
ดำทำแบบนี้เลยแจ้งกู้ภัยมาจับนะคะทีนี้งูก็ไม่ได้ทำร้ายใครแล้วก็งูตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ตายนะคะ
จากกระสุนที่คนงานเอามายิงด้วยค่ะ